มาดูเรื่องของฝนตกน้ำท่วมกันหน่อยนะคะบ้านเราได้รับอิทธิพลตั้งแต่
พายุโพดุลมาจนถึงตอนนี้พายุคาจิกิถึงแม้ว่าจะโดนแค่ปีกๆของ
พายุแต่ว่าฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
จะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมาเร็วมาแรงกัดซะสะพานข้ามแม่น้ำ
สะพานขาดนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
โอ้ โห โอ้โห เวลาไปมันไวนะเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมันค่อยๆซุดซุดซุดสะพานขาดไปเลยอะค่ะ

ใช่คลิปนี้เผยแพร่เมื่อหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ผู้โพสต์บอกว่าน้ำกัดเซาะสะพานข้ามแม่น้ำสะพานร่มใจบ้านนาจารย์ตำบลดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
คือคลิปนี้จะเห็นตั้งแต่ช่วงที่สะพานยังไม่ขาดนะคะครับ
ค่อยซุดไปขาดไปเรื่อยเนี่ยก็คือสะพานขาดไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ
โอ้โห นี่นะเขาถึงบอกว่าภัยพิบัตินะครับ

ช่วงนี้ก็ต้องติดตามฟังสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ